เอาล่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่หวานในวงการบันเทิงนะคะ
แล้วก็สาวกีฟนั่นเองนะคะคือคู่นี้เขาคบหาดูใจกันมานานกว่าเจ็ดปี
แต่ความสวีทหวานเนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดเวลา
ล่าสุดค่ะบันเทิงไทยรัฐมีโอกาสเจอทั้งคู่
ในงานเปิดตัวเรือนพรพักดี
ซึ่งเป็นสถานที่รับจัดงานแต่ง
ก็เลยต้องรีบคว้าตัวมาอัปเดตกันหน่อยนะคะว่า

ซึ่งทั้งคู่เนี่ยเขาตอบพร้อมกันเลยว่า

ก็คงไม่นานเกินรอเนอะ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกทุกอย่างใกล้โอ
ปีนี้จริงไม่น่าจะทันด้วยเนาะ
จริงเราสองคน คือเป็นคนช่างเลือกครับ

คงต้องใช้ระยะเวลาในการเตรียมเตรียม

คุณพ่อก็ไม่ได้พูดอะไรเนาะ

ถามพี่เขาซิแถมเงินให้ด้วย
คุณแม่น้องจะชอบจะชอบแซวแล้วก็คุณแม่จะบอกว่า
ชอบบอกว่าอยากเห็นหน้าตาหลาน
เราก็เข้าใจเขาเนอะแบบผู้ใหญ่แล้วเราก็ โอเค
ก็ให้มันเป็นไปตามขั้นตอนเป็นไปตามเวลาที่วางไว้ครับ
แล้วก็ที่ยังไม่บอกว่าช้าหรือเร็วเกินไป
เพราะว่าผมอยากเซอร์ไพรส์เขา
จะเซอร์ไพรส์เมื่อไหร่อันนี้น่ากลัวนะ เพราะว่าถ้าเซอร์ไพรส์ตอนหน้าส
เนี่ยไม่ทันนะผู้หญิงอะตั้งเนื้อตั้งตัวไม่ทันเด้อบอกกันหน่อยกระซิบบอกกันนิดนึง ก็จะ นอนให้อย่างนี้เลยต่อไปนี้เราจะไม่ล้างหน้านอน เออ